มาดูเรื่องที่ทำให้กระทรวงสาธารณสุข

แฮคเกอร์มาเจาะระบบระบบของคนป่วย

อยู่ในตรงนี้ตื่นเต้นตรงไหนถูกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา

เพราะชื่อเราอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้
จริงการเจาะครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ส่วนกลางของกระทรวงสาธารณสุขโดยตรง
แต่เป็นการเจาะที่เพชรบูรณ์เจาะมาเจาะไปเอา
เดี๋ยวถ้าเขาเจาะชุดใหญ่มาเนี่ยจะเรื่องใหญ่ครับ
งานนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าในรายชื่อที่ว่านี้
จะมีทั้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเลขที่บัตรประชาชน
ชื่อโรงพยาบาลโรคประวัติการรักษาของคนไข้นั้นด้วย

หมดทุกอย่างมันคือความลับในชีวิตของแต่ละคน
แม้กระทั่งโรงพยาบาลก็บอกเรื่องนี้กับคนสนิทของเราเอง
ยังไม่ได้เลยนะแต่นี่เนี่ยแฮคเกอร์เขาเจาะได้
แล้วเขาบอกคุณต้องจ่ายค่าถ่ายคุณคือใคร
เอาหลับตานึกถ้านึกหน้าหมอหนูก็แล้วกัน
ถือเป็นเจ้ากระทรวงคุณต้องจ่ายค่าไถ่
ค่าถ่ายครั้งนี้คิดง่ายเบาห้าร้อยดอลลาร์สหรัฐ

หมื่นไหมหมื่นเท่าไหร่ หมื่นห้าหมื่นหก ห้าสามสิบห้าหมื่นห้า

ช่วงโปรโมชั่นสองวันนับตั้งแต่วันที่มีประกาศ
หากเกินจากนี้ไอ้ห้าร้อยดอลลาร์หมื่นหกพันห้าร้อยบาทเนี่ย

รีบก่อนนะ รีบถ่ายเลยด่วนเลยฮะ ค่ะ
ตอนนี้นะฮะไปไปมาเนี่ยเท่ากับว่าหมอหนูก็ตกใจ
และรับรู้แล้วนะฮะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับ
ท่านอนุทินชาญวิรากูลก็เลยมอบหมาย
หลัดกระทรวงสาธารณสุขไปจัดการเร่งมือ
ตรวจสอบแก้ไขเร็วที่สุด

ฟังจากหมอหนูอนุทินชาญวีรกูล
คงต้องต้องมีการมาคุยแล้วเรื่อง Cyber Security ต่างๆของพวกนี้เรานึกไม่ถึงหรอกว่าคนมันจะคิดได้ขนาดนี้นะเราก็ต้องป้องกันไป เอาอีกแล้วนะ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะ จำโควิดแรกๆในประเทศไทยได้ไหม เฮ้ยแล้วทุกวันนี้เนี่ยมันทำให้เราเจ็บล้มตายกันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว อย่า ประมาทครับหมอหนูครับอืม โควิดกระจอก โควิดเป็นไข้หวัด ชนิดหนึ่ง

ตอบไม่ค่อยมั่นใจยังไงไม่รู้ แกใช้คำว่าก็คงต้องคุยไม่ใช่คงต้องต้องคุยเลย

โดยท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ธงชัยกิรติหัตถยากร

เป็นของโรงพยาบาลเพชรชบูรณ์ฮะ
แล้วมีการกู้มีการแก้มีการรับมือได้แล้ว

จริงแล้วประมาณสักหมื่นกับเก้าสิบห้าคนนี่ก็อีกคนนะฮะ

ใช่หมื่นกับเก้าสิบห้าคนเท่านั้นเอง

คุณหมอนิติเหตานุรักษ์

กระจอกแล้วไปแจ้งความทำไมแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองเพชรบูรณ์

ไม่พบความเสียหายกับระบบระเบียน

ใครเจ็บป่วยไข้มาจะได้รู้ว่าประวัติเป็นอะไรเนี่ย
เรื่องต้นยังไม่ได้เจอปัญหาเรื่องดังกล่าวนี้นะฮะ

กระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม เกี่ยวข้อง
ท่านบอกว่ามันไม่เกี่ยวโดยตรงกับท่านหรอกนะ

กับทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ

ตัวเลขของวัคซีนข้ามไปเลยแล้วกัน
ไปดูตัวเลขของวัคซีนโควิดฮะ

ไปเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันรายกว่าเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม

คุณนับยังไงสามสิบเก้าเขาแค่สามสิบห้าวันก่อน

ตอนนี้ สามสิบหกล้านหกแสนสามหมื่นห้าพัน กว่ารายนะฮะ
เป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามก็ว่ากันไปเหมือนกัน
เหลืออีกเพียงหนึ่งร้อยสิบห้าวัน
จะหมดเดือนธันวาคม

ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนต่อไปครับ